ตำรวจสพไซน้อยจังหวัดนนทบุรีนะคะไปควบคุมตัวผู้ต้องหาได้สามคนนะคะ
คือการที่ตำรวจไปควบคุมตัวเพราะสามคนนี้ไปบุกบ้านบ้านหลังหนึ่งนะ
คือตอนแรกเนี่ยมีคนที่อยู่ในบ้านด้วยเป็นผู้หญิงกับเด็กชายนะคะตัวเล็กเองนะคะ
ซึ่งผู้หญิงคนนี้เขาบอกว่าเอ๊ะบุกเข้ามาทำไมหรือว่าเป็นแก๊งทวงหนี้
แต่สรุปไม่ใช่นะคะพาคุณผู้ชมไปดูภาพจากกล้องวงจรปิดก่อนนะคะ

ข่าวออกมาตอนแรกนึกว่าเป็นแก๊งทวงหนี้ เอามาเป็นยังไงล่ะน้องดาวถ้าอย่างนั้นน่ะ อ่า

หลังจากก่อเหตุเขากลับบ้านไปแล้ว แล้วตำรวจก็เอาภาพจากกล้องวงจรปิดได้ตัวแล้วนะสามในเจ็ดคนนะคะ ครับ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นทุ่มครึ่งของสิบห้ามีนาคมที่ผ่านมานะคะ
หน้าบ้านของนางอุไรวันเกรดอ่ำอายุห้าสิบห้าปีที่นนทบุรีค่ะ
มีผู้ชายกลุ่มนี้ขี่รถจักรยานยนต์เข้ามาจอด
และหลังจากนั้นตะโกนค่ะตะโกนเรียกลูกชายของนายอุไรให้ออกมา
นายอุไรอยู่ในบ้านกับหลานสาวค่ะอายุสิบขวบ
ก็ตะโกนบอกใจเย็นใจเย็นแต่กลุ่มข้างนอกไม่เย็นเลยค่ะ
บอกให้ลูกทานโทษนะคะให้ลูกออกมาเรียกอยู่แบบนี้
คุณป้าก็สงสัยเอ๊ะหรือว่าลูกไปยืมเงินใครมาแล้วนี่มาทวงหนี้
แต่ช่วงนั้นไม่มีเวลาสงสัยแล้วล่ะค่ะเพราะมีความกลัวมากนะคะ
นอกจากนั้นไม่พอกลุ่มนี้ค่ะได้ยินเสียงตุ้มตุ้มตุ้มเป็นระยะไหม
นั่นเขาพังค่ะพังประตูและสรุปพังเข้ามาได้ด้วยนะคะ
บุกเข้ามาในบ้านทำลายข้าวของในบ้านและขู่ด้วยเดี๋ยวจะฆ่าให้หมดครอบครัวเลย

คุณป้าอุไรวันบอกกลัวมากนะคะหลังจากที่กลุ่มชายหกเจ็ดคนนี้ออกจากบ้านไปไปเลยค่ะ
ไปที่สพไซน้อยไปแจ้งความนะคะ
แล้วก็เชื่อว่าสาเหตุที่เขามาบุกแบบนี้น่าจะเป็นการทวงหนี้
เพราะลูกชายไปกู้เงินนอกระบบ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท
ดอกเบี้ยร้อยละยี่สิบส่งรายวันเอาเฉพาะดอกเบี้ยนะคะ
วันละสามร้อยบาทค่ะส่งไปแบบนี้จนกว่าจะหมดก็สงสัยแล้วสิคะ
มีนาคมที่ผ่านมาลูกชายส่งไม่ครบด้วยขาดไปหนึ่งร้อยบาท
เงินกู้นอกระบบมาเป็นแก๊งเลยค่ะบุกมาทวงถึงบ้านแล้วรอบหนึ่ง
ตอนนั้นเธอกับหลานอยู่บ้านสภาพเหมือนแบบนี้เลยนะคะ
ลูกชายก็เลยโอนกลับไปให้หนึ่งร้อยบาท
กลุ่มนั้นก็กลับไปทีนี้ก็เลยสงสัยว่าเอ๊ะหรือครั้งนี้ค้างดอกเบี้ยอีก

เล่าให้ฟังว่าวันต่อมาเนี่ยตัวเองไปเจอกับหนึ่งในกลุ่มเงินกู้
นอกระบบอยู่หน้าปากซอยนั่นแหละคนในซอยเดียวกัน
ก็เลยเข้าไปตอบว่าคราวหน้าไม่ต้องไปทวงถึงที่บ้านอีกนะ

ประเด็นนี้อาจทำให้แก๊งเงินกู้ไม่พอใจ
ก็เลยยกพวกบุกเข้ามาถึงบ้านในช่วงกลางคืนฟังเสียงลูกชายหน่อยค่ะ
จากหมื่นห้าก็กลายเป็นหมื่นแปดเลยครับ
ผมเริ่มไม่ไหวแล้วผมก็เลยไปเจอที่ร้านค้าแล้วผมก็ต่อยกัน
แล้วผมก็ยังบอกว่าเออมึงมาบุกบ้านกูทำไมมาเรียกกูตอนค่ำคืนทำไม
ประมาณเนี้ย อ่าผมก็ไม่ได้อะไรนะครับผมก็ส่งต่อผมไม่ได้คิดอะไรเขา อ่าแล้วเขายกพวกมาเนี่ยครับ บุกลุกนะ

แม่ก็สงสัยว่าเป็นแก๊งทวงหนี้ตัวเขาเองก็สงสัยว่าเป็นแก๊งทวงหนี้
แต่คนมาบอกว่าไม่ได้มาทวงหนี้
ไม่ได้เป็นการทวงหนี้ เพราะตำรวจไซน้อยเนี่ยไปตามจับกุมผู้ก่อเหตุได้แล้วสามในเจ็ดเนี่ย
อีกคนอยู่ระหว่างการควบคุมตัวมาจากเมืองโคราชนะคะ
ตำรวจก็คือพันธุ์ตำรวจเอกวิทยาบวรศิครินค่ะ
ผู้กำกับสพไซน้อยบอกว่า เอาตัวมาแล้วมาสอบปากคำแล้ว
ผู้ต้องหาสองคนยืนยันว่าไม่ใช่แก๊งทวงหนี้ผมไม่ใช่แก๊งทวงหนี้
ผมเป็นเพียงวัยรุ่นในพื้นที่ที่เคยมีความขัดแย้งกับนายน้อย
ลูกชายเจ้าของบ้านเนี่ยเคยชกต่อยกันมาก่อน
ความโกรธแค้นมันฝังในก็เลยยกพวกมาที่บ้านเพื่อที่จะล้างแค้น

แล้วที่เขาอ้างเราว่าเรามาเก็บเงินเราวันละสามร้อยเราเก็บกันจริงไหม

ที่ติดหนี้ร้อยสามร้อยก็ไม่เก็บต้องรายวันไม่เคยเก็บเลย ที่ว่าเราเราเราเขาจ่ายขาดไปร้อยหนึ่งแล้วเราตามมาจริง เป็นจริง ไม่ครับอันนั้น

กูจะฆ่าล้างโคตรพวกมึง
เราพูดจริง ยอมรับ ใช่ครับ ยอมรับยอมรับครับ เพราะอะไร

แต่เป็นกลุ่มที่ไปมีปัญหากับลูกชายเจ้าของบ้านนะคะ

ขออภัยนะคะตำรวจแจ้งข้อสองข้อกล่าวหา
บุกรุกเคหสถานยามวิการและทำให้เสียทรัพย์
ส่วนเรื่องที่ผู้เสียหายร้องเรียนว่า
กลุ่มผู้ก่อเหตุเป็นแก๊งเงินกู้ตอนนี้
เดี๋ยวตรวจสอบเชิงลึกให้อีกทีแต่เบื้องต้นเนี่ยควบคุมตัวมาได้
เขาปฏิเสธว่าไม่ใช่แก๊งทวงหนี้นะคะ